คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยก่อนที่จะไปเบรกกัน

ย้ำเตือนสำหรับพ่อแม่ที่มีลูกเล็ก
เวลาที่ปล่อยให้เขาเล่นกันต้องระมัดระวังด้วยนะ
เพราะว่าคราวนี้เกิดเหตุสลดขึ้นกับน้องวัยสามขวบ

แล้วปรากฏว่าหัวน็อตตรงท้ายกระบะเนี่ย

ทำให้น้องสุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะ

ใช่ก็คือเหมือนกับลงมาในสภาพที่แบบห้อยคอเลยค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านทุ่งแสงทอง
ตำบลทุ่งแสงทองอำเภอนางรองบุรีรำนะคะ

พอไปตรวจสอบก็ชาวบ้านมาอยู่กันเยอะเลยค่ะ
แล้วในบ้านมีร่างผู้เสียชีวิต
คือเด็กหญิงเปรมวดีมณีหรือว่าน้องแก้วอายุสามขวบ
สภาพศพนี่คือมีรอยช้ำบริเวณคอนะคะ
แล้วก็จากการสอบถามญาติของ น้องแก้วเนี่ยไก่ตัวเล็กตรงนี้นะครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกน้องแก้วกับน้องมะนาวเขาก็เล่นกัน
บริเวณท้ายรถกระบะค่ะคันนี้แหละคันที่เกิดเหตุ
จากนั้นเนี่ยน้องแก้วเขาก็กระโดดลงในท่าเหมือนกับ
หันหน้าออกนอกตัวรถนะคะ
แล้วหันหลังให้กับตัวรถกระบะถูกไหม
กระโดดลงมาปั๊บมันทำให้เสื้อ
มันไปเกี่ยวติดอยู่กับหัวน็อตที่มันยื่นออกมาบนขอบกระบะ
แล้วเสื้อมันก็ไปรัดคอน้องคุณผู้ชม

แล้วคิดดูสิเด็กสามขวบพอลงจากกระบะมา
แล้วพอโดนแขวนแบบนี้เท้าน้องเขายังไม่ถึงพื้น
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ในขณะนั้นนะ
ใช่ค่ะคุณยายของน้องแก้วพอรู้แล้ว
ก็เป็นลมล้มพับเลยญาติทุกคนก็โศกเศร้าเสียใจ
นี่คุณยายค่ะที่นอนเป็นลมก็รักหลานห่วงหลานเนี่ยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการสอบสวน
หาสาเหตุอย่างละเอียดต่อไปด้วย
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องแก้วด้วยนะคะ